ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
ประมาณตีสี่นะครับมี ในแบบชื่อดังเป็นอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยนะ
เคยได้เหรียญทองแดงซีเกมมาแล้วเมื่อปี สองพัน

แล้วก็ไปเป็นนายแบบนะครับประกวดหลายเวทีนะฮะได้ตำแหน่งเยอะแยะไปหมดนะครับ
วัยรุ่งวัยรุ่นก็ชื่นชอบเขาเยอะ
ผู้ชายคนนี้นะครับชื่อเล่นก็คือเคนพอชนะครับชื่อจริงคือนายสันเสริญเงินรุ่งเงินรุ่งเรืองโรจน์วัยยี่สิบห้าปีนี่ครับ
ตำรวจต้องขับรถไล่ตามนะครับไล่ตามไปเกือบสองกิโลเมตรก่อนที่รถยนต์ของเคนพอชนะครับจะไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ที่หน้าปากซอยสุขุมวิทยี่สิบสามนี่ฮะไปต่อไม่ได้นะครับตำรวจก็ควบคุมตัวมานะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบก็รู้ว่านี่แหละครับเป็นนายแบบชื่อดังนะครับเป็นอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยนะฮะ
นำตัวไปตรวจค้นเนี่ยนะครับไม่มีสิ่งผิดกฎหมายทั้งในตัวทั้งในรถ
ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่ตรวจปัสสาวะแล้ว
พบว่าเสพสารเสพติดนะฮะเสพยาเคนะมียาเคในร่างกาย
ที่เสพเข้าไปนะครับแจ้งสามข้อหานะฮะ ต่อสู้ขัดขวาง
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เรื่องของการทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็เรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
เคนพอสหรือว่านายสันเสริญบอกว่าตกใจด่านตำรวจ
ก็เลยหักหลบแล้วก็ไปเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้านะครับ
สุดท้ายแล้ววันนี้ก็สารภาพว่า เขาเสพยาเคมาเมื่อสี่ห้าวันก่อน
ก่อนจะมาขับรถแหกด่านเมื่อเช้ามืดเมื่อวานนี้
แล้วก็มาเกิดเหตุขึ้นเนี่ยแหละนะครับ
โอ้โหนี่ฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดังพอสมควรนะครับ
วันนี้ภูมิกับการสอนอทองหล่อนะครับบอกว่าเคนพอสสารภาพนะครับ
อย่างที่บอกนะฮะแต่เขาบอกว่าเสพมาแล้วสี่ห้าวัน
ก่อนจะเกิดเหตุที่เหลือก็ต้องตรวจสอบในเชิงลึกกันต่อไปนะครับ
จากการให้ปากคำเนี่ยนะครับแล้วก็การสารภาพ
ตำรวจวันนี้นำตัวเคนพอส ไปยื่นคำร้องขอฝากขัง
ต่อสารเป็นเวลา หก วัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคม
เนื่องจากยังต้องมีการสอบสวนพยานอีกสี่ปาก
ผลการตรวจปัสสาวะก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ระหว่างนี้นะครับ
ก็จะให้ประกันตัวไปนะครับศาลก็อนุญาตให้ประกันตัว
วงเงินหนึ่งแสนบาท นี่ฮะไปที่ศาลนะครับญาติก็มา รับกลับไปนะครับ
โดยญาติก็บอกเพียงสั้นว่าก็จะขอสู้คดีตามกฎหมาย
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อ่าเคนพอชนะครับอ่า
เป็นนายแบบด้วยนะครับหลังจากที่ เลิกเล่น ฟันดาบ
เคยติดทีมชาติไทยด้วยนะครับปีห้าเจ็ดก็ประกวด
แต่ที่ดังที่สุดในปีที่แล้วเนี่ยก็คือไปทวิตข้อความจีบยาย่า
ดารานางเอกสาวชื่อดังยายาที่เป็นแฟนณเดชน์
บอกว่าถ้าหากเธอเลิกกับณเดชน์จะขอดูแลยาย่าเอง
ยาย่าก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลย
แฟนคลับก็ถล่มเละเลยจนต้องออกมาปฏิเสธยกมือไหว้ขอโทษดาราสาวคนดังนะครับ
วันนี้เราก็พยายามติดต่อเคนพอชนะฮะ
เขาก็ไม่ได้ตอบข้อความไม่รับสายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่ได้คุยกับโต้งชัชวิน หรือว่าโต้งเมนเฮล
เป็นคนผลักดันเคนพอสนะฮะเข้าสู่วงการในแบบ
จนเป็นในแบบสุดฮอตนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะว่าโต้งเขาว่ายังไงบ้างนะครับ
ตอนนั้นน้องเข้ามาสมัครไอ้อะไรอะหนุ่มเบนเซลที่พี่ตอนนี้เป็นบกอยู่
ก็ชอบคือเดินมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาต้องติดสิบคนแน่
มันมีทั้งความน่ารักทั้งความแบดบอยเขามีเสน่ห์มากอยู่แล้ว
หลายครั้งที่มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะล้นในความมั่นใจตัวเองตรงนั้นเกินไป

แต่ในความเป็นตัวน้อง เวลาอยู่ด้วยเวลานั่งคุยนั่งเล่น
หรือแม้แต่เวลาไปเฮฮาไปแฮ้งกันอย่างนี้เขาน่ารัก
เขาเป็นคนที่ที่รักเพื่อนฝูงเขาเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบคน
ก็คอยเตือนเรื่องปากที่มันชอบพูดโพร่งออกไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
คือพี่ก็เข้าใจตัวมันคือตัวมันก็คือมันก็เป็นของมันอย่างนี้
แล้วพอพี่ได้เข้าไปอ่านในทวิตเตอร์ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยคนมันก็เลยหนึ่ง
หมั่นไส้อยู่เป็นทุนหรือเปล่าและตัวแฟนคลับยายาเองเขาก็ไม่พอใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ถามว่าในตอนที่เขาอยู่ในมือพี่ในตอนที่เราทำงานด้วยกันสองปีสามปีตรงนั้นเนี่ย

เต็มที่คือตามภาษาเด็กผู้ชายคือนั่งกินเหล้าที่บ้านพี่
พูดตรงชอบนั่งแฮงกันเหมือนกับที่ทุกคนไปแฮงบ้านมดดำอย่างนี้
เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาทำลงไป

อะไรก็ตามคนเราเมื่อทำอะไรลงไปแล้วเนี่ย

แต่ต้องมาเจอเรื่องยาเสพติด
น้องสาวก็เป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยนะครับ

เราก็พยายามถามไปน้องสาวก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ติดซ้อม
แล้วก็ครอบครัวยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกัน
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ด้วยนะฮะ